หนึ่งถึงห้าแต่ราคาจะตามตำแหน่งหรือเปล่า

และราคาตั้งต้น
แก้วน้ำพลาสติกที่แป้งเลือกมาวางช่องที่หนึ่ง
ราคาตั้งต้นอยู่ที่

ไม่ตรงใจเท่าไหร่ คิดว่าแพงไป คิดว่าแพงไปเหรอ คิดว่าแพงไปสำหรับแก้วน้ำพลาสติกค่ะ
ค่ะ เอาล่ะอันที่สองนะคะถ้วยกระดาษตาไก่นะคะ ราคาต้องแพงกว่าห้าสิบเก้าบาทนะคะ อืม
แป้งถึงจะสะสมไป ห้าพัน บาทนะคะมาลุ้นกันค่ะและราคาอยู่ที่

ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า
โอ้ยโอ้ยโย ข้อแรกก็โดนไปแล้วค่ะ
ถ้วยกระดาษตาไก่นะคะ ถูกกว่าค่ะ ค่ะ

และตอนนี้มาลุ้นกันค่ะ
ลูกโป่งคะสีราคาอยู่ที่

ดูท่า

๑๒๙บาท
จาก ห้าสิบเก้า นะคะ โดดมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เลยนะคะ
แต่ว่าแพงกว่าค่ะสะสมไปแล้ว
บาท

ใช่ สูงไป เพราะว่าต่อมาจะต้องเป็นหนี้แล้ว

กล่องโฟมจะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ถึงจะสะสมเพิ่มอีกห้าพันบาท
ตอนนี้แจ็คพอร์ตเราไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าเราโดนถ้วยกระดาษตาไก่เนอะเรียบร้อยแล้ว

กล่องโฟมจะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
และกล่องโฟมราคาอยู่ที่

อยู่ที่

ก็ยังสะสมคงที่อยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ

โค้กหกกระป๋องตรงนี้
จะต้องแพงกว่า

โค้กหกกระป๋องนี้ราคาอยู่ที่
และราคาอยู่ที่
สองบาท

จะบอกว่าไม่ได้เลือกซื้อของเองเลย

อันนี้เป็นแบบคละสีเนอะโหเสียดาย

กลับไปนิดหน่อย นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ค่ะ

ตอนนี้ก็มีละครค่ะ ก็ ค่ะ

underscore ppcn ค่ะตอนนี้ก็ รับเรื่อยๆเลย ค่ะ

ก็รับหมดนะไม่ว่างานละคร

เอาล่ะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณน้องแป้งด้วยนะคะ

คุณแป้งไม่สามารถคว้าแจ็คพอร์ต
แต่ก็ยังได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทกลับบ้าน

ก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอด้วยนะครับ
คนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องมา
จะเป็นใครไปดูกันเลยครับ

เป็นนายแบบหุ่นดีเวอร์

สวัสดีค่ะ

ก็ว่างๆก็แทะเสาไฟฟ้าเล่นครับ

ส่วนมากจะเป็นงานรับงานเดินแบบด้วยร้องเพลงด้วย
เก๋มากแล้วช้อปปิ้งเก่งไหมคะ

เอาล่ะชีวิตเราแขวนอยู่กับดวง
แต่ว่าคุณคะราคาก็สำคัญค่ะ

ถามเลยของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ นี่ไง มาแต่เช้า
วันนี้ ไม่ขับวงขับวินไงพี่ ก็รีบมาดิ ขับวินอะไร
จะไปท่าพระจันทร์ เอาพระไปให้เขาดูไปทำอะไรครับอาจารย์

เอามาถ่ายรูปหมู่เลย จะเฮ้ย

ไม่ยากหรอกถ้าพระแท้ก็ต้องเดินบิณฑบาตได้
โอ้โหอย่างนี้ตีสี่ฉันไม่ต้องไปดักรอวัดปากน้ำเหรอ?

นี่นี่นี่เพิ่งได้มาใหม่เลยนี่
องค์นี้องค์นี้นี่นี่แถวนครสวรรค์

โหนี่หายไป แถบนึงอะข้างซ้ายเนี่ย เอ้ย อุ้ย

ไม่มันตัดผมสั้นแถบนึง

เข้าตรงสี่แยกบ้านม้า เออ

ไม่รู้อีโนอีเนเลยกำลังหาบขายไข่ปิ้ง
แอดแอดแอดไอ้นี่ก็มาร้อยสี่สิบโอ้โห
คนคลอง มันจอดซื้อไข่ปิ้งมันจอดซื้อไข่ปิ้ง

หิวมันบอกสุขาสามไม่ค่อยมีไข่ปิ้งขาย
แถวนั้นน่ะสิ ใช่อีกคันหนึ่งสวนมาอยู่เลนฝั่งนู้น
เป็นไง เออ แล้ววิ่งสวนกันมาเนี่ย โอ้โหดิบ
บททั้งเบ้าอะ เบ้าตาล่วง

แสงมันเข้าตาแล้วก้มหน้าขับพอเงยมาโอ้ถึงรู้ว่าเลแบน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู เล่นอยู่ที่ไหนเดี๋ยวมึงตามไปดูเนี่ย
ไม่ได้เล่นตลกนะนะแต่องค์นี้เนี่ยเคยเห็นพุทธคุณมาแล้ว
ขนาดไหนพี่ แถวบ้านเขามีเรื่องกัน
อีกคนนึงห้อยองค์นี้เลยนะโอ้โหเขายิงกันตั้มตั้มตั้มเชื่อไหมไม่เข้า ไม่เข้าไปยุ่งกับเขาไม่เข้าไปยุ่งกับ แสดงว่าเหนียว
คุณทำเป็นมาคุย ฝั่งนี้เคยเห็นพุทธมณฑลสายสี่พุทธมณฑลสายสี่ยังไม่คุยเลย เป็นไง นี่ นี่ หลวงปู่เอ๋ว นี่
วัดสะพานสูง อันนี้ของลุงผม ลุงผมให้มา เชื่อไหมสงกรานต์ สะพานสูง เป็นไงเป็นไง
ครับ ครับ ลุงผมครับ มีเรื่อง

ถ้าเก่งเรื่องพระจริงหยิบองค์ไหนทายให้ถูก

องค์นี้องค์นี้องค์นี้ อ่านี่องค์นี้ ไหนเอาดูไกลๆเลยดีกว่า

นี่ อู่ทอง

เออเนี่ยองค์เนี่ยพระพุทธคุณสุดยอดนะ

รับรองไฟไม่ไหม้แล้วก็ไม่ร้อนด้วย จริง เฮ้ย

ยื่นนิ้วด้วย ยื่นนิ้ว เออ ไม่ร้อนเอาเลยเสกนึกถึงท่านน่ะ อะ นี่นะ โอเคโอเค ไม่ร้อนจริงเหรอ เป็นไปได้ไง
เออนั่นน่ะดิ อุ้ย
เฮ้ยพี่คอม ร้อน ร้อนร้อนตรงนี้ร้อน อะไรอะ ร้อนเหรอ

กำป่ะ โอเค เออ กำกำ เอานึกไว้ เฮ้ยบอลบอล

ไม่ได้หรอก กำไว้แล้วนึก

ไป ไปแฉไป อะไร อะไร

ดี๋ยวแบบไป หุยพี่คอม ร้อนว่ะ ตรงนี้ก็ร้อนเฮ้ย เป็นไง ร้อนเหรอ
อะไรวะ มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ทั้งแผงเลยเนี่ย

โอ้โห ร้อน

แล้วเขาเป็นเบาหวานหนังเขาร้อนช้า

แค่ผิวปากวิวตามมาเป็นพรวน

ได้ได้ได้ได้นะโอ้โหไม่ตามหาคน

ลองดูดิเออ อะไรวะ

พี่ตีมันอยู่ที่ใจเราด้วย

ที่สระบุรีอะ เนนพระลมอะ ใครอะ
นแอร์ อ๋ออีกสำนักหนึ่ง อันนี้เมนพัดลม เขาอยากได้ของกุมารทอง กุมาร

นี่นคร งวดที่แล้วไง อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว นี่ แล้วเมตตา สมัยก่อนนักร้องตาคาเฟ่ต้องมาขอเช่า นคร นี่เรื่องจริงเฮ้ยเป็นไงโอ้โหเป็นไงบ้าง เนี่ย
ตีหัวแขกติดแล้ว ติดคุกติดคุกติดคุกเลย ติดใจ
ตีมันก็ติดคุกกันสิ แล้วพี่ตีไปเจอผู้หญิงที่ไหนมา นั่นสิ
ไม่รู้ผู้หญิงเนี่ยอยู่ใน ที่ ก่อสร้างสวยมากเลยโอ้โหเรียกว่าสูงสูงลักษณะสูงสูงสวย ไหมสวยไหมอ่า
ต่ำ ๆผมสั้นๆ ยาวๆ ผิวขาวๆดำๆ โอ้โห ต่ำ นี่
ตกลงมันคนหรือเปล่าวะเนี่ย คนสวย
มากเรียกว่าผิวพวกนี้ผิวพม่าในตาแหกเลย

แขก เออ ตาแขกตาแขก ตากลมเหมือนไข่ห่าน

ปากนี่เลียวอย่างกระจับ โอ้
เฮ้ยนุ้ย ไปไหนมาเนี่ยแต่งหน้าซะโห ไปเกาหลีมาเนี่ยขากลับเกือบไม่ได้ขึ้นเครื่องอะ หน้ามันไม่ตรงกับพาสปอร์ตนะสิ เออ ทำไมอะพี่ โอ้ยดูดีขึ้นเยอะเลย ลิงอะไรหล่อขนาดนี้ล่ะครับ
พี่นุ้ย แค่เปิดเรื่องมาก็สนุกแล้วแต่เสียดาย

พรุ่งนี้ต้องมาติดตามชมความสนุกกันต่อ
และตอนนี้ก็ได้เวลาของคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์สามที่นี้
ที่ไหนราคาถูกที่สุด
สวนน้ำเนรมิตบุรีรัมย์
อุทยานไม้ดอกเพลาเพลิน
อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง

พอดีว่าหนูทำกับข้าวมา เอาเลย
ก่อนก่อนทำกับข้าวน้องไปดูหนังอากับพี่ไหม?
เฮ้ย ทะลึ่งนะ หนังอาฉลอง
ทองสี่ทองสี่ นี่เลยจ้ะแกงแกะ
จะแกะยังไงล่ะมีเนื้อไก่เนื้อปลาเนี่ย

เชียบ ใจเย็นๆ อ๋ออ๋อ

โปรดติดตามตอนต่อไป